เป็นความคืบหน้าของเหยื่อที่โดนกราดยิงที่ห้างสยามพลากร
เมื่อเกิดเหตุวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมา
ก็คือชาวเมียนมานะคะเป็นพนักงานของตัวห้างสรรพสินค้า
ทีนี้ล่าสุดค่ะแม่ของเหยื่อได้มีการเดินทางมา
มาเจอหน้าลูกครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะมีการนำศพเนี่ยขึ้นไปชาปนกิจ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศงานศพของเหยื่อกราดยิงที่ห้างสยามพารากอนก่อนค่ะ
คุณผู้ชมค่ะผู้หญิงสูงวัยคนนี้คือนางคินวิน นางคินวินภาษาเมียนมานะคะ ถ้าเกิดออกเสียงผิดยังไงขออภัยด้วย
นางคินวินเธอเป็นแม่ของเหยื่อที่โดนกราดยิงในห้างสยามพารากอนจนเสียชีวิต เหยื่อคนนั้นคือนางสาวตะวัน หรือบางคนอาจจะได้ยินชื่อก่อนหน้านี้คือมิสมอเมียนนะคะ
เธอเป็นแรงงานชาวเมียนมาซึ่งมาทำงานที่ไทย เธอถูกยิงที่ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนจนเสียชีวิตและนี่คือภาพนาทีที่แม่มาดูศพถึงกับร่ำไห้แทบเป็นลมเนี่ยค่ะ
ท่ามกลางคนที่อยู่ในงานศพต้องคอยประคองไว้แบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมคะนาทีนั้นคือเหมือนคุณแม่เนี่ยต้องเอามือซ้ายจับที่หัวใจตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ท่ามกลางญาติที่คอยเอาดยมคอยดมให้เพราะว่าคุณแม่เหมือนจะเป็นลมตลอดเวลาเลยค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะหลังจากที่คุณแม่ได้ดูหน้าศพลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะนำศพขึ้นสู่เมนแล้วก็มีการวนรอบเมนนะคะ
ที่วัดผาสุกมณีจักรตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็มีการประกอบพิธีชาพนักกิจในวันนี้
ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมครับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ท่านก็ได้เดินทางมาร่วมงานศพในครั้งนี้ด้วยนะคะ
พร้อมกับคณะของกระทรวงยุติธรรมเอง
มีการมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายค่ะ
เป็นจำนวนเงินสองแสนบาท
ส่วนการช่วยเหลืออื่นนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอน
โดยกรณีของผู้เสียชีวิตคือนางสาวตะวันคนนี้
คือเธอได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลไทย
ซึ่งประสานกับหน่วยงานต่างรวมเบ็ดเสร็จ
จำนวนเงินในการช่วยเหลือทั้งสิ้นหกล้านสองแสนบาท
โดยในจำนวนนี้ค่ะจะแบ่งเป็นเงินจากหน่วยงานอื่น
แล้วก็เงินจากยุติธรรมจำนวนสองแสน
รวมทั้งหมดหกล้านสองแสนบาทค่ะ
ผู้เสียชีวิตเป็นผู้เสียหาย
นอกจากนั้นยังมีการช่วยเหลือที่ผ่าน
ที่รัฐบาลประสานงานไป
สำหรับกรณีของน้องตะวันเนี่ย
หรือทั้งหมดหกล้านสองแสนบาท
คือ สองแสน บาทคือของกระทรวงยุติธรรม
ส่วนมาตรการที่จะช่วยเหลือ อื่นๆนั้น
เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนะครับ
ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ห้างสยามพารากอนนะคะ
ซึ่งท่านเองก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รุนแรงมาก

ทางรัฐบาลไทยเองก็ให้ความสำคัญกับทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นชนชาติไทยหรือว่าต่างชาติ
พร้อมกับให้ความยุติธรรมทั้งหมด

ก็จะมีการติดต่อกับคนใกล้ชิดของสถานทูตเมียนมาอยู่แล้ว
เพื่อให้มีความมั่นใจว่าทางการไทยได้ทำตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมา
นี่คือบรรยากาศการชาปนกิจนางสาวตะวันค่ะ